วัดพระธาตุดอยคำที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ส่วนใหญ่ก็จะไปขอเรื่องของการค้าขาย

เวลาได้ตามที่ขอเนี่ยก็จะแก้บนด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ
คุณผู้ชมคะมาดูท่านนี้ไปแก้บนนะคะ
ดอกมะลิขนาดสี่สิบเซนติเมตรเป็นพวงมาลัยดอกมะลินะคะ
ซื้อไปสี่แสนสองหมื่นเก้าพันพวงเพื่อไปแก้บน
ไม่รู้เขาขายที่ได้เท่าไหร่ ซื้อไปสี่แสนกว่าพวงเดี๋ยวลองดูค่ะ
พวงมาลัยดอกมะลิ สองแสนสี่แสนสองหมื่นเก้าพันพวงค่ะ
ก็ระดมมาจากร้านขายดอกมะลิทั่วเชียงใหม่กว่าสี่สิบร้าน
ต้องใช้รถกระบะขนลำเลียงกันมาตั้งแต่เช้า
ไปถึงคือช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
แก้บนหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองเชียงใหม่

วางเรียงสวยงามเต็มศาลาเลยค่ะ โอ้โหประชาชนก็ฮือฮานักท่องเที่ยวก็ฮือฮา
เพราะว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวไปกราบสักการะขอพรกันเยอะนะคะ
นี่ถือว่าเป็นพวงมาลัยแก้บนที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา อื้อฮือ
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะว่าส่วนใหญ่เวลาไปกลับขอพรเนี่ย
ก็จะขอเรื่องของการค้าขายครับโดยเฉพาะการขายที่ดินอืม
แล้วก็จะแก้บนด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ และบางท่านเขาขายที่ดินได้เป็นร้อยล้านพันล้านอะพี่อุ๋ย
เหรอ ก็ต้องแก้บนกันแบบ นี่ แต่แต่ก็ก็คุ้มกับการแก้บนนะ
คือ ท่านเจ้าอาวาสวัดดอยคำบอกว่าพวงมาลัยถูกนำมาเรียงถวายเป็นพุ่มนะคะ
พุ่มละ หนึ่งพัน พวง ราคาเฉลี่ยพวงละ แปด บาท
รวมมูลค่าดอกมะลิกว่าสามล้านสี่แสนบาทค่ะ อ๋อสี่แสนนั่นคือคือดอก
นวลค่ะ มูลค่าเป็นราคาเป็นเงินเนี่ยสามล้านสี่แสนกว่าบาทค่ะ จำนวน
แต่ขายที่ได้เป็นร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ย สงสัยค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาขายที่ได้เท่าไหร่หรือว่าเขาไม่กล้าบอกเรา
แต่แก้บนขนาดนี้นะคะครับแต่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พวงมาลัยดอกมะลิ
มาแก้บนเยอะขนาดนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะคะความยาวสี่สิบเซนติเมตร
คนที่มาแก้บนเขาไม่บอกชื่อด้วยซ้ำพี่อุ๋ยไม่ให้ถ่ายภาพด้วย
แต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละ ใช่บอกแค่ว่าเขาขอแล้วได้อย่างที่ขอค่ะ
ครับ เขาบอกเขาได้โชคใหญ่ นางสาวโรสรินเจ้าของร้านคุณจอยมะลิสด
บอกว่า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนมีลูกค้ามาบอกว่าอยากซื้อมะลิแก้บน หนึ่งแสน สามสิบล้าน
ตอนแรกคิดว่าหนึ่งแสนพวงสรุปคือหนึ่งแสนบาทต่อร้าน
งบซื้อดอกมะลิแก้บนไว้สามล้านบาท
เธอเลยเป็นสะพานบุญประสานหาร้านให้
กระจายบุญให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเธอก็เลยแนะนำไป สี่ถึงห้า ร้าน

เฉพาะร้านของเธอนะคะก็ขายมะลิได้เจ็ดหมื่นพวง
พวงละเจ็ดบาทคิดเป็นเงินคือ สี่แสนเก้าหมื่น บาท
โอ้โห ไม่เคยขายได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะซื้อหนึ่งแสนแต่ว่าเราเข้าใจว่าหนึ่งแสนพวง
แต่ว่าเขาบอกว่าซื้อทั้งหมดสามล้านบาท
มะลิของเรา ไม่เพียงพอค่ะสำหรับสำหรับเงินสามล้านบาท
ต้องกระจายไปแต่ร้านค้าค่ะ
ลูกค้าจะกระจายบุญอยู่แล้วค่ะค่ะ
ก็เลยแนะนำร้านค้าให้ไปว่าไปร้านตรงไหนมั่งอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านดอกมะลิยายแตงบนลานปู่และย่าแซะนะคะ
ก็บอกว่าดีใจมากลูกค้ามาเหมาดอกไม้ที่ร้าน
ขายได้มากที่สุดตั้งแต่เคยเปิดตั้งแต่เปิดขายมาเลย
นางพรทิพย์อายุสี่สิบเก้าอะค่ะบอกขอบคุณมากที่มาซื้อนะคะ
ย่านนี้เลยมีรายได้กันหมดทุกคนเลย
พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มเลยแล้วก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
ได้แบบส่งต่อในการทำบุญถวายท่านด้วยอะค่ะ
คือก็ต่อเนื่องไปถึงเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกมะลิด้วยนั่นแหละใช่ไหม